เราเริ่มจากข่าวแรกที่เมื่อวานคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ฝ่ายชายตีตราจองไปแบบเหมือนแลกแหวนแทงใจก่อน

คุณเบ้นเนี่ยขอแต่งงานแล้วแต่ตนเนี่ยคือยายแพทย์เนี่ยยังไม่พร้อม
บอกว่ามีการแลกแหวนแทนใจและฝ่ายชายให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไม่ใช่เป็นการมั่นหมายนะเปลยว่าอยากมีลูกก่อนแต่ง
เพราะอยากให้คุณแม่เห็นหน้าหลาน
ซึ่งเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายชายก็เข้าใจกันดีแหละ
มีการไปปรึกษาคุณหมอเรื่องการทำลูกไว้บ้างแล้ว
ถ้าเป็นไปได้อยากมีปีหน้าเลย
ไม่ซีเรียสคนมองเร็วไปเพราะว่า
ยายแพทย์บอกว่าตนเองก็อายุสาม

อีกอย่างหนึ่งรู้จักกับเบ้นมานานกว่าแปดปีแล้ว
ยินดีหากอดีตคู่จิ้นโตโนภาคินมีแฟนใหม่
นางก็บอกเออนางยินดีด้วยเนี่ยทำไมต้องไปถึงโตโน่
ยังสามารถร่วมงานกันได้อยู่ คือแบบว่า วันนี้นางก็ใส่แหวนแล้วนะ
มีแหวนแล้วที่นิ้วนางข้างซ้ายนะฮะว่าโอเค

แต่ว่าประเด็นที่แรงตอนนี้คือนางบอกเลยว่าปีหน้านางจะมีลูก
อยากมีลูกเขาพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
นางบอกว่านางไม่สนใจหรอกบางทีแบบคือนางอยากมี

ใช่เพราะแกบอกว่าอย่างคุณพ่อแกก็เสียไปแล้ว
ตอนนี้แม่คือแกก็อยากจะมีลูกให้แม่แกแบบได้เห็น

หนูมองหมอนพี่มองอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ชอบอย่างนี้

มีคนเข้ามาขายให้นางก็ซื้อเก็บไว้

ตลกดีก็เลยเอามาใส่เป็นเซ็ตถู นั้นน่ารักขึ้นมาอีกงานนี้ เขาว่าน่ารักนะ

เมื่อก่อนนี้พี่เสร็จรายการตีหนึ่งกว่า

กินอะไร กินก็กินไปดูผู้ชายเวลามันเล่น
แถวรัชดาด้วยอะอ๋อเขารู้เขารู้ไปดูผู้ชาย
แสดงว่ามั่นใจหรือยังว่าคนคนนี้คือพ่อของลูก
แต่ผมว่าเขาหน้าตาดีเหมือนกันนะ ดีตัวจริงหรอ

ตัวจริงหล่อตัวจริง ดีกว่าไอ้คนก่อนอะ
แต่มันแต่งงานไปแล้วนะไอ้คนเก่าอะ
ไม่ต้องพูดถึงเขาเอาเร็วแล้วไงแพทย์บอกว่าไงคะ

มีลูกปีหน้าเนี่ยมั่นใจว่าเขาเป็นพ่อของลูก

แต่ตอนนี้รอดก็คือรอด

เหมาะกับโตโน่มากกว่าผู้หญิงคนที่ตกเป็นข่าวซะอีก

เราเองก็ต้องเคารพในตัวศิลปินของเราทั้งคู่
ไม่มีใครบอกได้หรอกว่าใครเหมาะสมกับใคร

เห็นพี่เขาโดนโดนข่าวหนักรู้สึกไงบ้าง

ถ้ารักในตัวเรารักในศิลปิน